ไปดูเหตุที่เกิดขึ้นในจังหวัดปฐุมธานี
วัยรุ่นมีปัญหากันอีกแล้ว
นัดมาเคลียร์กันสองฝั่งขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วจากเคลียร์กันมีฟันกันด้วยนะเตรียมอาวุธมา
มันเคลียร์กันไม่รู้ยังไงอีท่าไหนสุดท้ายมียิงค่ะ
ยิงเสร็จฝ่ายที่โดนยิงหนีตาย
แถวนั้นมันมีโครงการเป็นหมู่บ้านจัดสรรมีไซต์งานก่อสร้าง
เข้าไปที่นั่นค่ะแล้วถูกพบกลายเป็นศพไปแล้ว

เขาไปตรวจสอบเพราะมีคนแจ้งเหตุ
โครงการหมู่บ้านจัดสรรตรงนี้อยู่แถวซอยคุณยายพ่วงค่ะที่ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
ผู้เสียชีวิตก็คือนายพาวัฒน์หรือว่านายปั้นอายุสิบหกปีเอง

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดนะคะเข้าที่บริเวณหน้าอกซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็นอนหงายจมกองเลือดอยู่แบบนั้นนะคะ
สอบถามคนงานก่อสร้างแถวนั้นเขาเล่าแบบนี้
ตอนเขาเดินกลับเข้ามาในสายงานเขาเห็นคนนอนอยู่
เดินเข้าไปดูอ้าวนี่มันคนนอนตายนี่
สุดท้ายรีบแจ้งตำรวจแล้วค่ะเพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็ไปเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วมีการดักรออยู่บริเวณหน้าหมู่บ้าน
เหมือนกับนัดมาเคลียร์กันเคลียร์อะไรบางอย่าง
ตำรวจบอกดูจากกล้องนะสุดท้ายมีคนใช้อาวุธปืนปากกา
ยิงใส่ผู้เสียชีวิตหนึ่งนัดนะคะจากนั้นก็ไล่ฟันกันอีกด้วยค่ะ
ตัวนายภาวัฒน์ผู้ตายเนี่ยวิ่งหลบเข้าไปแล้วนอนตายอยู่ในไซส์งานนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ตัวผู้ก่อเหตุตำรวจบอกว่าตอนนี้เบื้องต้นรู้ตัวแล้วนะ
กำลังไล่ล่าตามจับกลุ่มตัวอยู่

ดูว่ามันเป็นยังไงโครงการอยู่ตรงไหน ปรากฏว่าชาวบ้านแถวนั้นเขามีการเปิด
กล้องวงจรปิดภายในชุมชนนะคะให้ดูด้วยนะตอนนาทีเกิดเหตุ
ทีนี้เวลาในกล้องคุณผู้ชมลองดูนะคะมันเป็นช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
มันจะเร็วกว่าเวลาจริงอยู่ประมาณยี่สิบสองนาที
นี่คือผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้วนะ คือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ย
เขาจะขี่รถจักรยานยนต์สีดำค่ะ แล้วสวมเสื้อสีดำหมวกกันน็อกสีดำ
ปิดบังใบหน้าหมดเลยซ้อนกันมาสองคน นี่แหละคันนี้แหละค่ะ
คือดำหมดเลยอะดำหมดเลยดำมืดเลย นะ ครับ
จากนั้นขี่รถผ่านไปบริเวณนี้ที่กล้องในชุมชนเนี่ยจับไว้ได้
แล้วไปจอดหลบอยู่หลังรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งเพื่อดักรอก่อเหตุ
แต่ในภาพเนี่ยมันจะไม่เห็นนะเพราะว่ามันพ้นผ่านหน้ากล้องไปแล้ว
ครับ ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที
อันนี้ย้ำว่าเป็นเวลาในกล้องนะ ผู้เสียชีวิตก็ขี่รถจักรยานยนต์มา
นี่นี่เพื่อนผู้เสียชีวิตเมื่อกี้นะคะคือเขามีการ ขี่รถจักรยานยนต์สีขาวซ้อนกันมาสองคน
แล้วก็มีเพื่อนผู้เสียชีวิตขี่ตามกันมา อ่านี่มาละ มาละ นี่
แล้วเพื่อนตามมา เพื่อนตามมาอีกคันนึงถูกไหม อ่า ครับ ฮะ
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุ ผู้ก่อเหตุที่ใช้ปืนยิงเนี่ยจอดดักรออยู่
ทีนี้มีการลงจากรถไปทั้งสองฝ่ายแล้วชกชกต่อยกันก่อน ครับ
หลังจากนั้นเอามีดไล่ฟันกันนะคะ ฝั่งผู้ตายเนี่ยเขามากันสามไง
และเห็นไหมเมื่อกี้ฟับ เป็นเหมือนแสงไฟอะ จากปลายกระบอกปืน
แล้วตอนนั้นแหละวินาทีที่ไฟมันวาบขึ้นมา ผู้ก่อเหตุวิ่งหนีกันไปแล้วค่ะ
นะคะทิ้งรถจักรยานยนต์ของตัวเองไว้ด้วยนะ ผู้ตายเนี่ย
พอโดนยิงปุ๊บวิ่งเข้าไปหลบอยู่ที่ไซส์งานก่อสร้างที่หมู่บ้านแห่งนั้นที่บอก
ส่วนเพื่อนผู้ตายขับรถหนีออกไป ทีนี้รถของตัวผู้ตายเนี่ย
ก็จอดอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ อืม
จนช่วงเวลาประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนี่นี่เห็นไหม
นี่ฮะเนี่ยที่น้องขวัญบอกไปนะครับต่อยกันสักพักหนึ่งแล้วก็มีประกายไฟปรากฏขึ้น
ใช่ก็เดาว่านั่นคงจะเป็นจังหวะตอนที่ยิงออกมาแล้ว
มันเผาขนเลยนะ ใช่ค่ะ
พอสิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีเพื่อนผู้ก่อเหตุขับรถมาเอารถไปค่ะ
ของผู้ก่อเหตุที่จอดทิ้งไว้เพราะตอนนั้นพอยิงปุ๊บวิ่งหนีเลยไง
ครับ ทีมข่าวของเราไปที่จุดพบศพค่ะ
ปรากฏว่าตรงนั้นปิดเงียบเลยนะมันเพิ่งเกิดเหตุ
คนงานก่อสร้างก็ทำงานอยู่แหละแต่ไม่มีใครอยากให้ข้อมูล
ทีนี้คุณบอมพิวัฒน์ของเราค่ะก็เลยได้พูดคุยค่ะ
กับรอปภภายในหมู่บ้านแห่งนี้ นามสมมุติชื่อว่าพี่สมคิดนะ
พี่สมคิดเล่าแบบนี้นะเขารู้เลยแหละเขาเห็นยิงกันเนี่ย
สักประมาณห้าโมงกว่าพอยิงกันเสร็จฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
วิ่งมาขอหลบอยู่ในห้องน้ำตัวเขาเองเขายังบอกเลยเฮ้ย
อย่ามาหลบที่นี่เดี๋ยวไปมีปัญหากัน
แต่ทั้งคู่ไม่ยอมออกไปนี่กลุ่มผู้ก่อเหตุ
จากนั้นกลุ่มเพื่อนของคนตายเหมือนขับรถมาวนหาผู้ก่อเหตุ
อาจจะมาเอาคืนกันอีกอะ แต่ตอนนั้นกลายเป็นโชคดีมีหน่วยกู้ภัยมาก่อน
ตัวผู้ก่อเหตุก็เลยออกไปเลยค่ะจนมาพบศพเนี่ย
ว่ามีคนมาเสียชีวิตอยู่ในไซส์งาน
ฝั่งผู้เสียชีวิตวันนี้นะคะทางญาติญาติและครอบครัวนำร่างของนายภาวัฒน์
รบน้ำศพและตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองหนึ่งค่ะ
มีเพื่อนมาร่วมงานกันเยอะเลยนะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
เมี่ยงค่ะอายุสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนของคนตาย
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย บอกกับทีมข่าวของเราว่า
เหตุการณ์ทั้งหมดคือกลุ่มฝั่งผู้ก่อเหตุกับกลุ่มของเขาเนี่ย
มีปัญหาบาดหมางกันมานานแล้วเพราะหนึ่งในฝั่งของคนก่อเหตุ
มาคุยกับแฟนสาวของเพื่อนในกลุ่มของเขาเองมันมีเรื่องของผู้หญิงนะ
และในปั้นนะคะผู้ตายก็ไปมีปัญหากับนายกล้าและนายตะวัน
ซึ่งในกล้ากับนายตะวันนี่แหละเป็นคนยิงคนก่อเหตุ
ท้าทายกันไปท้าทายกันมาผ่านเฟซบุ๊ก สุดท้ายนี่แหละค่ะ
จบลงที่มายิงกันแล้วเพื่อนเขาเสียชีวิต เขาบอกนายปั้นน่ะอยากเคลียร์
ให้แฟนสาวของเพื่อนในกลุ่มทำลักษณะหลอกล่อทั้งสองคนออกมา
เพื่อที่จะนัดมาเคลียร์ปัญหา อะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของเพื่อนผู้ตายหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านั้นเขามายิงบ้านน้องผมแล้วณครั้งหนึ่งก็เลยแค้น

พอดีก็เลยล่อเลยครับ ประมาณนั้น
น้องผมน่าจะมีแต่ว่าตัวผมเองไม่มีครับผม

เขามีการโพสต์ไม่โพสต์ไม่โพสต์ครับ

ตำรวจสภคูคศเองก็ทราบตัวคนก่อเหตุ
ก็คือในกล้าอายุสิบหกปีนายตะวันอายุสิบเจ็ดปี

ตอนนี้อยู่ระหว่างการขออนุมัติหมายจับค่ะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยน่าจะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาอย่างน้อยสามข้อหาแน่ๆ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาวุธปืนไปในเมือง

แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ